เรามาต่อที่เรื่องของการวิเคราะห์ภาวะทางเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนกันต่อ
วันนี้อยู่กับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์

นะครับเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยนี่จริงๆในช่วงเช้านี่อยู่ใน แดนลบมาตลอดนะนะครับมากับช่วงบ่ายนะก่อนตลาดจะปิดนิดนึง มีกลุ่มคนโอ้โหตลาดกลับมาปิดบวกได้นะไล่กลับมาซื้อนะครับ บวกอยู่นิดหน่อย นะครับครับ อ่าครับ ฮะก็บวกอยู่นิดหน่อย ครับ
แต่คนที่ซื้อสุทธิเมื่อวานนะครับก็คือเป็นนักลงทุนสถาบัน
ซื้อไป หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ล้าน

แล้วก็ต่างชาติ ซื้อไป หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้าน สองเจ้าครับอืม นะฮะ
นี่กลับดูเหมือนเริ่มกลับมาซื้อหรือเปล่าน้องมาร์ค
ต่างชาตินะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไปดูทางฝั่ง
ต่างประเทศเนี่ยตลาดจากอเมริกาเมื่อคืนก็บวกลบไม่มากนะครับ

คือเมื่อวันก่อนมีเรื่องของ

เมื่อคืนนี้ยังไม่มีข่าวสารและอัปเดตเพิ่มเติมในส่วนของตัวอเมริกา
จะมีตั้งแต่เรื่องของที่ ปัญหาเรื่องการเมือง
ระหว่างอเมริกากับเกาหลีเหนือ ซึ่งน่าจะเริ่มสงบลงมาในภาวะปกติละ อ่า
ทุกคนก็น่าจะติดตามหรือเฝ้าดูอยู่นะครับ
ก็ทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกเมื่อวานนี้แคบหมดเลยนะครับ
ทางสหรัฐนี่บวกไปนิดเดียวนะ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ทางอังกฤษนะครับบวกไป ศูนย์จุด
แล้วก็ทางเยอรมันนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แต่เช้านี้นิกิเปิดมาก็ลบนิดหน่อยแล้วนะครับ ครับผม
ลบไป ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ก็ดูแล้วต่างประเทศหรือบ้านเราก็ดูไม่ค่อยมีปัจจัยอะไรใหม่
แต่ว่าเมื่อวานนี้บ้านเราก็มีเรื่องของตัวกนงนะครับ
ที่สุดท้ายแล้วออกมาประกาศคงอัตราดอกเบี้ยนโยบาย
ไว้ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิม โอ้

คณะกรรมการการเงินนะครับ
จะเป็นสังกัดของธนาคารแห่งประเทศไทย
คงที่ต่อเนื่องมาโอ้โหกี่ปีแล้วพี่เน

ไม่เคยปรับขยับอะไรเลยตั้งแต่วิกฤตเศรษฐกิจคราวที่แล้วนะ ก็คือปรับลดลงมาแล้วก็ตอนนี้ก็จะคงอยู่แถวๆนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายค่อนข้างสำคัญนะครับ
เพราะทางฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาปรับขึ้นมานะครับแต่ของฝั่งไทยเนี่ยยังคงอยู่
ก็ทำให้ธนาคารพาณิชย์ซึ่งใช้อัตราดอกเบี้ยที่อ้างอิง

บรรดาธนาคารพาณิชย์ต่างๆเนี่ยนะครับพวกแบงก์ต่างๆที่เราไปฝากเงินที่เราไปทำสินเชื่อเนี่ยนะครับ
เขาใช้ตัวนี้เป็นเกณฑ์ในการปรับอัตราดอกเบี้ย อ๋อ

ถ้าเกิดว่าดอกเบี้ยมันมีแนวโน้มกรงงปรับขึ้น

และทั้งเงินกู้เงินฝากก็ว่ากันไป
นะครับก็คือเป็นตัวเลขอ้างอิงแล้วกันนะครับ

เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยบ้านเราก็อาจจะมีปัจจัยหลายเรื่องเหมือนกัน

นะครับเศรษฐกิจก็ยังดูกลางนะ

ถ้าเกิดเศรษฐกิจปรับตัวดีขึ้น

แล้วก็ประเด็นที่ทางกรณงเขาเป็นเรื่องที่

เรื่องของพฤติกรรมการใช้จ่ายของผู้บริโภค

เขาต้องใช้เขาต้องกู้เงินมาจากธนาคาร
เพราะฉะนั้นตัวเลขการลงทุนบ้านเรา
ลงทุนภาคเอกชนอาจจะยังไม่ค่อยดีมาก
เพราะว่าเอกชนยังไม่ค่อยกล้าลงทุน

อีกตัวหนึ่งซึ่งกนง.ดูเหมือนกันครับ
เวลาจะขึ้นดอกเบี้ยหรือลงดอกเบี้ยหรือคงเนี่ย

อันนี้ต้องบอกว่าเรื่องเงินเฟ้อ
เนี่ยนะครับถ้าท่านผู้ชมลองดูจากสไลด์เนี่ย

จริงนึกถึงภาพเมื่อเราสมัยเด็ก
อายุสักประมาณห้าขวบสิบขวบ
หรือรุ่นคุณพ่อคุณแม่เป็นสาว

ก่อนอาจจะกินข้าวหรือกินก๋วยเตี๋ยวชามนึงเนี่ย
สิบกว่าบาท ต่อชาม แต่ตอนนี้เนี่ย ไม่กี่บาทนะ
โอ้โหไม่พอซื้อน้ำยังไม่พอแล้วฮะ นะครับน่าจะอยู่
มาณสี่สิบถึงห้าสิบบาทนะครับ
หรือบางทีกินไปเนี่ยอาจจะถึงร้อยนะบางร้าน

อิ่มเท่าเดิม โอ้โห แต่ต้องใช้เงินเยอะขึ้น ชามเท่าเดิม เหมือนกัน ต้องใช้เงินเยอะขึ้น
เพราะฉะนั้นเงินเฟ้อจริงมันก็คือตัวเลขตัวหนึ่ง
ทำให้มูลค่าของข้าวของเครื่องใช้ต่าง
ไม่ว่าจะเป็นของใช้อาหารเครื่องดื่ม

ใช่นะครับเพราะฉะนั้นในสไลด์ที่มาฝากท่านผู้ชม
นะครับก็คือให้เห็นภาพง่ายๆเคยซื้อของราคา แปดร้อย บาท อืม
ในอนาคตอาจจะต้องซื้อประมาณพันบาท
ขนาดได้ของชิ้นเดิมเหมือนเดิม เท่ากัน
เท่ากันนะครับคราวนี้มาดูสไลด์ที่สองอยากให้ทุกท่านรู้จักเงินเฟ้อมากขึ้น
เงินเฟ้อเนี่ยจะแบ่งเป็นสองประเภท

จะรวมเรื่องของอาหารเครื่องดื่มพลังงานต่างเครื่องใช้ส่วน
อะไรที่คุณต้องใช้จ่ายนั่นแหละรวมหมดทุกอย่าง รวมหมดเลยนะครับ รวมหมดเลย
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขตัวหนึ่งออกมาเหมือนกัน
อันดับที่สองก็คือเงินเฟ้อพื้นฐาน
อันนี้เนี่ยจะไม่รวมพวกพลังงานนะฮะเรื่องของอาหารมาด้วย

เขามองว่าพวกพลังงานพวกอาหารเนี่ยราคาปรับตัวผันผวน
ใช่ ยกตัวอย่างราคาน้ำมันที่มีการผันผวนตลอดเวลานะครับ
ก็จะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยปรับตัวค่อนข้างเหวี่ยงเหมือนกันนะครับ
อันนี้มาดูสไลด์สุดท้ายเลยนะครับ
เอาตัวเลขสองตัวที่ทางกนงเนี่ยเพิ่งประกาศออกมา นะครับ ครับ

เป็นกราฟอัตราเงินเฟ้อทั้งอัตราเงินเฟ้อทั่วไปและอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานนะครับ
ท่านผู้ชมก็เห็นว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปเนี่ย
ค่อนข้างตัวกราฟค่อนข้างเหวี่ยง นะ เออ
ตัวสีฟ้านะค่อนข้างจะเหวี่ยงผันผวนนะฮะ
เพราะว่าตามราคาน้ำมันเลย
แต่ว่าตัวสีเขียวหรือว่าอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานถ้าตัดพวกพลังงานพวกอาหาร
ก็ดูค่อนข้างคงที่หน่อยนะครับอยู่ประมาณ
ศูนย์จุดหก เอ๊ะอย่างนี้เงินเฟ้อก็ไม่ได้สูงนะฮะบ้านเรา
แต่เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าใครนึกภาพตามนะ
ถ้าสังคมของเรานะคนส่วนใหญ่ก็อายุเยอะขึ้น

ซึ่งในสักปี สองห้าหกห้า ใช่ไหม สัดส่วนของผู้สูงอายุจะเยอะขึ้น ครับ
คล้ายกับประเทศประเทศหนึ่งก็คือประเทศญี่ปุ่น

ขณะที่คนเข้าสู่วัยสูงอายุเนี่ยการจับจ่ายใช้สอยเขาจะน้อยลง
ก็คืออาจจะไม่ค่อยอยากกินแล้วไม่อยากออกไปใช้เงินแล้วนะครับ

แต่จริงๆเงินเฟ้อเฉลี่ยระยะยาวของบ้านเรา

ทีนี้บางคนบอกเฮ้ยเงินเฟ้ออย่างนี้ยิ่งต่ำๆก็ดีสิ

อ้าวแต่ถ้าเกิดไม่มีใครจับจ่ายใช้สอยในระบบเศรษฐกิจบ้านเรานะ

ธุรกิจก็จะเกี่ยวพันกับการจ้างงานไปอีกถูกต้อง
ถ้าเกิดธุรกิจขยายไม่ได้ ก็ต้องลดขนาดการจ้างงานลงไป ครับ
เพราะฉะนั้นในประเทศที่เศรษฐกิจเติบโตดีๆนะครับ
เขาชอบให้มีเงินเฟ้อนะ แต่อาจจะไม่ต้องสูงมาก ใช่
ระดับสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ให้มันให้อยู่ในระดับที่สามารถควบคุมดูแล ได้ กำลัง ดี
ไม่ได้กระทบกับเรื่องของการอุปโภคบริโภค
แต่ลองนึกภาพนะถ้าเกิดเงินเฟ้อระยะยาวอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์

สองเปอร์เซ็นต์แสดงว่าเรารวยขึ้นปีละหนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะ

นี่แสดงว่าถ้าเกิดทำงานหาเงินอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยเนี่ย

โตไม่ทันเงินเฟ้อ

เป็นสิ่งที่ผมผมว่าทุกคนต้องทำแล้วว่า
พอเงินเฟ้อเท่านี้เปอร์เซ็นต์เราจะทำอะไรจากเงินของเราบ้าง

อันนี้เป็นสาระดีๆนะครับที่ฝากไว้กับท่านผู้ชมเรื่องของเงินเฟ้อ
นะครับ แล้วก็เรื่องของการลงทุนนะครับ ช่วงนี้ก็กลับไปที่คุณก๊อฟครับผม